พาไปดูเรื่องของปัญหาญาติพี่น้องกับเรื่องของที่ดินที่ลำปาง

จ่ายเงินให้ญาติไปแล้วญาติไม่ยอมโอนให้สักทีครับ
ล่าสุดไปทวงถามก็มีการโต้เถียง

ดาลโทษะเอาปืนยิงญาติเสียชีวิตคาบ้านแบบนี้เลย

ปัญหาก็คือเขาเป็นญาติพี่น้องกันแค่นี้เอง
แล้วก็เรื่องของที่ดินที่ไม่มีการโอนให้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตำรวจสภเกาะคากับกู้ภัยไปตรวจสอบ

ในพื้นที่หมู่สามตำบลใหม่พัฒนา

ฟูทิมาอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ

สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้น

ใกล้กันก็ไปเจอปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก

ก่อนจะทะเลาะกันตกอยู่อีกหนึ่งฝักด้วย

นายสวัสดิ์คนนี้เป็นอดีตรองนายกอบต.

แล้วก็คุมตัวไปสอบประคำที่โรงพักนะครับ

อายุห้าสิบเก้าปีคนนี้เป็นสามีของผู้ตาย

ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยนั่งกัดข้าวโพดกิน
อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ตัวเองก็ยืนอยู่
ใกล้ที่ภรรยาเขานั่งอยู่นะฮะ
คือผู้ก่อเหตุกับนางเนียมเนี่ยก็คุยกันเรื่องของ
ที่ดงที่ดินจังหวะที่นายบุญเรือง

นายสวัสดิ์เอาปืนจ่อยิงที่คอของนางเนียม

เลือดแบบพุ่งเลยแต่ช่วยไม่ทันภรรยาเสียชีวิตขาดที่
ปุ่งมาละผมก็พุ่งไปหาเมียผม แล้วแกก็ยืนยันเลยแกก็แบบไป ยืนห้าก็เดี๋ยวหลานนี่ปืนเอาผมกอดไว้อย่างนี้นะ ฟังเมียมันเลือดมันปุ่งมาละ

ก็ผมบะโหมันหวานดาวมันให้อะแต่ผมก็ได้อยู่บ้านตัวเอง เมาเมาหูแกว่ามันเขียดเขียด ผมก็หู แกเมาก่อนครับ
ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเขาบอกนะครับว่า
มาจากความขัดแย้งเรื่องของที่ดิน
สวัสดิ์ผู้ก่อเหตุกับนางเนียมเนี่ยเขามีการซื้อขายที่ดินกัน
เพราะว่ามีการรังวัดกันทับซ้อนกันประมาณยี่สิบสี่วาแล้วก็ตกลงกันไม่ได้
ผู้ต้องหาเองก็อ้างว่าก็จ่ายเงินซื้อไปแล้วที่มันทับซ้อนกันจากผู้ตายเนี่ย
แต่ว่าผู้ตายไม่ยอมโอนให้มันก็มีปัญหาขัดแย้งกันเรื่อยมา
พนักงานสอบสวนก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายสวัสดิ์นะครับ
ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนโดยที่ไม่มีเหตุอันควรครับ